ต่อไปท่านผู้อภิปรายท่านต่อไป คุณสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วงวุฒิครับ
ขอเชิญครับ ครับ
พรรคก้าวไกล ก่อนที่ผมอธิบายนะฮะ
เมื่อกี้ผมได้ฟังท่านนายกนะฮะพูดถึงเรื่องสายสีเขียว
แล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เพิ่งอธิบายเกี่ยวกับสายสีเขียวเนี่ย

แต่ท่านอยู่ในห้องรับรองก็ขอให้ตั้งใจฟัง

มันจะเกี่ยวข้องโดยตรงนะฮะกับสายสีเขียว
แต่ผมจะพูดในภาพที่มันใหญ่กว่านั้นนะฮะ
ก็คือผมจะพูดถึงเรื่องของกระบวนการสามปอนะฮะ
ที่มันเกี่ยวข้องกับปัญหาค่ารถไฟฟ้าแพง
และผมจะยกตัวอย่างในกรณีของสายสีเขียว

ผมจึงขออภิปรายไม่ไว้วางใจ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตามญัตตินะฮะที่บอกว่าบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรงไร้ประสิทธิภาพไร้ภูมิปัญญาไร้ความสามารถปล่อยปละละเลยให้
มีการทุจริตเพื่อสร้างความร่ำรวยมั่งคั่งให้กับตนเองและพวกพ้อง
แล้วก็จะเกี่ยวเนื่องไปถึงพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาในฐานะรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ดูแลสายสีเขียวนะครับผม
ในข้อหาที่ว่าบริหารราชการแผ่นดินโดยมิได้คำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติ
ใช้อำนาจตำแหน่งหน้าที่ในการแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตัวเองและพวกพ้อง
รวมถึงท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะที่บริหารราชการแผ่นดินโดยเห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเอง
และพวกพ้องเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนผูกขาดนะฮะ
อันนี้เป็นข้อกล่าวหานะฮะแล้วก็ผมก็จะชี้แจงอภิปรายให้ฟังนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะส่วนจะจริงเท็จอย่างไรก็อย่างที่เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกนะก็เราก็เป็นกล่าวหาเราก็ทำหน้าที่ของเราใช่ไหมส่วน
ท่านที่เป็นรัฐมนตรีก็ชี้แจงแล้วก็ให้ประชาชนทางบ้านตัดสินนะฮะว่า
ใครทำเพื่อประชาชนใครทำเพื่อใคร
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะอภิปรายวันนี้นะฮะก็คือสิ่งที่ผมเรียกว่ากระบวนการสามป.
กับปัญหาค่ารถไฟฟ้าแพงนะฮะ
ก่อนที่ผมจะอภิปรายผมขอบอกท่านประธานอย่างนี้นะ
ว่าผมเห็นด้วยกับการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะ
แล้วนั่นก็เป็นหนึ่งในนโยบายหลักตั้งแต่สมัยผมอยู่พักอนาคตใหม่

แต่ผมไม่เห็นด้วยกับหลายสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำนะฮะ
โดยเฉพาะการหากินกับการสร้างรถไฟฟ้าแล้วก็ทิ้งปัญหาไว้มากมาย
ซึ่งเดี๋ยวผมจะเจรนัยรายละเอียดให้ท่านฟังนะครับว่ามันคืออะไร

เพราะผมไม่อยากให้ท่านทำตัวเหมือนที่ผ่านมานะ

มีเพื่อนสอสอพักก้าวไกลอภิปรายเรื่องทุจริตในกองทัพนะฮะ
แทนที่ท่านจะมาตอบคำถามว่ามันไม่ได้ทุจริตอะไรยังไงเนี่ย
กลับไปกล่าวหาว่าพักเก้าไกลไม่ชอบทหาร

มันไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นด้วยที่จะไม่ให้ท่านสร้างอย่างเดียว
ขัดขวางการพัฒนาไม่ใช่นะฮะ
ผมเห็นด้วยกับการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะ
แต่ผมไม่เห็นด้วยกับหลายสิ่งที่ท่านทำ
แล้วเวลาเราพูดถึงขนส่งสาธารณะเนี่ย

หนึ่งในนั้นในหลายๆปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ก็คือปัญหาค่ารถไฟฟ้าแพงอย่างที่ทุกท่านทราบนะฮะ

อย่างเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีมหาดไทย

มันจะขาดทุนอื้อซ่าแล้วจะเอาเงินจากไหนมาอุดหนุนนะฮะ

ท่านดูรูปนี้นะฮะรูปนี้คืออะไรครับ
แกนนอนนี่คือระยะทางนะฮะส่วนแกนตั้งเนี่ยคือค่าโดยสาร
คือพูดง่ายปรับอำนาจการซื้อให้เป็นเงินบาทให้เรารู้สึกได้
คือตัดเรื่องค่าคลองชีพเรื่องอัตราค่าเงินอะไรไปแล้ว
แต่นี่เป็นค่าโดยสารที่คนรู้สึกได้
เราดูตัวอย่างกันนะฮะในลอนดอนกับปารีสเนี่ย
เขาใช้ระบบค่าโดยสารที่คงที่ในแต่ละโซน
คือท่านอยู่ในโซนเนี่ยนะฮะจะเดินทางใกล้ไกลกี่สถานีเนี่ย

ในโตเกียวกับในสิงคโปร์นะฮะคล้ายๆบ้านเราก็คือ
คิดค่าโดยสารตามระยะทางนะแต่เขาไม่มีค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนนะครับ
แต่ที่ไทยเราเนี่ยฮะเราไม่ได้เอาประชาชนเป็นตัวตั้งอะครับ

แล้วเราก็มองปัญหาเป็นสายแบ่งเค้กเป็นราย

แล้วก็ไร้มาตรฐานด้วยนะฮะบางโครงการสนับสนุนที่ท่านบอกว่างานโยธาเนี่ยฮะ
โครงการสนับสนุนมากบางโครงการสนับสนุนน้อย
ไม่ได้มีกลไกว่าเอาจากเส้นที่กำไรมาชดเชยเส้นที่ขาดทุนอะไรยังไง
แล้วแต่เจรจาครับเส้นนี้ตกลงกับเจ้านี้
ถ้าเกิดคลิกกันก็ให้เขาเยอะหน่อยไม่คลิกกันก็ให้น้อยหน่อยหรือเปล่าครับ
มันก็ต้องเอามาดูใช่ไหมแต่ผลที่เกิดขึ้นที่เห็นได้ชัดเนี่ย
คือค่าโดยสารในเมืองไทยเนี่ยมันแพงครับ
แล้วมันก็มีค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนนะฮะ
แล้วไม่ใช่ว่าท่านมองว่าสายสีเขียวมีสามตอนเป็นสามสาย

ท่านต้องพูดถึงค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนเมื่อไปสายสีอื่นนะฮะ
อย่างจะไปเชื่อมต่อกับสายสีชมพูสีเหลืองสีแดงสีอะไรต่างเนี่ย
มันต้องจ่ายค่าแรกเข้าครั้งเดียวนะครับ
นอกจากนั้นนะพอผลานไปกับโครงการขนาดใหญ่เยอะกันไปหมดเนี่ย
ก็ละเลยที่จะไปพูดถึงว่าแล้วคนจะเข้ามาถึงสถานีได้ยังไง
ระบบฟีดเดอร์ระบบเส้นเลือดฝอยที่จะมาพาคนมาสถานี
ทุกวันนี้คนต้องจ่ายค่าวินมอเตอร์ไซค์ค่าแท็กซี่กว่าจะถึงสถานี

แล้วก็เปลี่ยนแปลงยากอย่างที่ท่านทราบเนี่ยคือ
จะไปแก้ไขสัญญาอะไรก็ยากฮะและจะไปแก้สัญญาทีหลังเนี่ยนะฮะ
มันก็มีปัญหาอีกคือถ้าเอกชนเขาไม่กำไรเขาก็ไม่ยอมแก้ครับ
แต่โชคดีนะฮะที่ประชาชนตื่นรู้นะฮะพักหลังเนี่ยประชาชนเริ่มมีประชาธิปไตย
เริ่มรู้จักสิทธิเสรีภาพมาเรียกร้องเนี่ยก็เลยเกิดการยับยั้งการขึ้นราคาสายสีเขียว
ซึ่งมันก็แพงไปจริงๆท่านตั้งมาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดแล้วต่อมา พอคนมาโวยก็เหลือหนึ่งร้อยสี่บาท
ก็แพงอยู่ดีครับผมนั้นมันแพงนะฮะและแพงกว่าประเทศอื่นมากนะครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะเจรไนปัญหาสายสีเขียวให้ท่านฟังนะฮะในมุมมองของผมนะฮะ
รถไฟฟ้าเนี่ยดีจริงฮะไม่ได้เถียงนะฮะ แต่มันใช้เงินเยอะมากมันต้องมีคนจ่าย
รถไฟฟ้าเรากำลังพูดถึงสายละประมาณหนึ่งแสนล้านบาท
โดยเฉลี่ยตกที่กิโลเมตรละ สองถึง เก้าพัน ล้านบาท
เทียบกับรถเมย์ไฟฟ้านะรถเมย์ไฟฟ้าเนี่ยคันละประมาณ สามถึงสิบ ล้านบาทเท่านั้นเอง
คือพูดง่ายๆท่านจะสร้างสิบสายเนี่ยถ้าท่านไม่สร้างสายหนึ่งนะ
ประหยัดเงินได้แสนล้านเนี่ยมันแก้ปัญหาระบบเชื่อมต่

ทำทางเท้าให้สะดวกสบายหน้าอยู่หน้าเดิน
ทำทางเชื่อมแบบฝนตกแล้วหัวไม่เปียกอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้เยอะแยะไปหมด
เงินมหาศาลขนาดนั้นเนี่ยแต่คุณประยุทธ์อนุมัติไปแล้ว
ล้านบาทสำหรับรถไฟฟ้าในกรุงเทพเท่านั้นนะครับ
ละเลยหัวเมืองอื่นๆทั่วประเทศเลยนะฮะ
โคราชทำไงอุดรขอนแก่นเชียงใหม่ภูเก็ตหาดใหญ่อุบลอะไรต่าง
ทั่วประเทศที่เป็นหัวเมืองขนาดใหญ่ที่มีระบบขนส่งสาธารณะได้แล้วเนี่ย
แต่ท่านมาผลาญเงินกับโครงการในกรุงเทพเนี่ยห้าแสนกว่าล้านบาท

งบลงทุนของประเทศทั้งปีนะฮะนี่ผมเอาตัวเลขมาจากปีหกสี่เนี่ย
งบล่าสุดเนี่ย ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท
งบลงทุนทุกเรื่องของทั้งประเทศนะฮะ
แต่ท่านใช้เงินกู้ไงแล้วท่านก็กู้เงินแล้วก็มาผ่านกับรถไฟฟ้าเนี่ย

และการที่ท่านวางแผนบริหารจัดการระบบขนส่งสนะได้อย่างล้มเหลว
มันก็ทำให้คนมาใช้น้อยโครงการก็ไม่คุ้มค่า
แต่สุดท้ายภาระมันตกอยู่ที่ประชาชนนะครับ
คือพูดง่ายๆถ้าใช้ระบบที่มันเล็กกว่าเนี่ยแต่ขยายความครอบคลุมให้มันทั่วถึงเนี่ย
เส้นไหนมากใช้ระบบที่ใหญ่เส้นไหนน้อยใช้ระบบที่เล็กเนี่ย
มันจะคุ้มค่าคุ้มค่ากว่ามากฮะ
แต่การที่ท่านมองเป็นสายแบ่งเค้กเป็นลายเนี่ย
คนอนุมัติเนี่ยรวยครับผู้รับสัมปทานเนี่ยรวยครับ
แต่ประชาชนต้องมาช่วยกันแบกอะฮะ
ไอ้การบริหารจัดการที่มันห่วยนี่แหละครับ
มันทำให้ค่าโดยสารแพงไงคือท่านอาจจะสร้างไปเรื่อยฮะ
ขาดการวางแผนอย่างเป็นระบบนะฮะ
ไม่คิดโครงการใดควรทำก่อนทำหลัง
คุ้มมันจะเกิดนู่นเกิดนี่เนี่ยแล้วท่านไม่เลือกอะฮะท่านจะทำแต่ระบบใหญ่อะแล้วระบบรองอะมันมี แอล อาร์ ที บี อาร์ ที รถเมล์อะไรต่างๆสุดท้ายท่านไม่เหลือไม่เหลือเงิน
สำหรับไปปรับปรุงการเชื่อมต่อกว่าจะถึงสถานีรถไฟฟ้าจะเอาคนเข้ามายังไงนะฮะ
ฉะนั้นการมองปัญหาเป็นสายเนี่ยแล้วเจรจาแบ่งเค้กเป็นลายเนี่ย
มันเป็นการกระทำที่ไม่ได้เอาประชาชนเป็นตัวตั้ง
แล้วไปดูประเทศอื่นในการพัฒนาระบบรถไฟฟ้า

คือรัฐอุดหนุนอย่างเมื่อกี้ที่ท่านก็บอก

แต่ต่างชาติเขาก็อุดหนุนแต่มีเงินน้อยก็อุดหนุนน้อยแล้ว
อย่าเร่งอนุมัติมั่วซั่วแล้วทิ้งปัญหาไว้เพียบนะฮะ
ค่าโดยสารแพงเนี่ยมันแพงแค่ไหน
มันขึ้นอยู่กับที่รัฐอุดหนุนอย่างที่ท่านเข้าใจนี่แหละครับ
งั้นถ้าท่านผลาญมากไปก็ไม่เหลือเงินไปอุดหนุนนะฮะ
ต้นทุนหลักของระบบรถไฟฟ้ามันแบ่งได้สี่ประเภทนะฮะ
หนึ่งก็คือเวรคืนอันนี้รัฐอุดหนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เรื่องแปลก
สองคืองานโยธางานโยธานี่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ

ถ้ารัฐอุดหนุนน้อยอย่างกรณีสายสีเขียว
ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
คือรัฐไม่อุดหนุนเนี่ยฮะมันก็ต้องแพงสิครับ
แต่ในบางสายภายใต้กระทรวงคมนาคมเนี่ย
รัฐอุดหนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
แล้วก็ไม่มีมาตรฐานไม่มีกลไกการคำนวณนะ
ใช้การต่อรองเป็นเส้นๆเนี่ยครับผม
ส่วนงานระบบค่าบำรุงรักษารายปีตลอด สามสิบ ปี

เพราะฉะนั้นถ้ารัฐเนี่ยต้องสร้างสมดุลให้ดีฮะ

เพราะมันผลักภาระไปให้ประชาชนเนี่ย
เพราะรัฐอุดหนุนน้อยอย่างที่ท่านทราบเนี่ยครับผม
ฉะนั้นการเลือกระบบขนส่งสาธารณะในแต่ละเส้นทางจึงสำคัญมาก

ถ้าท่านอุดหนุนน้อยไปตั๋วก็ต้องแพงครับ
เลือกระบบใหญ่ไปตั๋วก็ต้องแพงครับ

ตัวร่วมเนี่ยมันไม่เกิดสักทีครับมีแต่โฆษณา

คือหลายๆคนอาจจะเข้าใจตั๋วร่วมแค่ในเรื่องของความสะดวกสบายนะ
แต่จริงคุณอุปการณ์ของตั๋วร่วมมันมีมากกว่านั้นมาก
ก็คือในสิ่งที่เรียกว่าค่าโดยสารร่วมนะฮะ
คือการที่จะทำอย่างที่ท่านบอกเนี่ยค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนไม่ให้มีเนี่ย
ถ้ามันไม่มีตัวร่วมเนี่ยมันเกิดค่าโดยสารร่วมไม่ได้ครับ
มันจะเวฟค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนไม่ได้
เพราะว่ามันไม่รู้ว่าคนผ่านจากสายไหนแล้วมาต่ออีกสายหนึ่งใช่ไหม

แต่ตัวร่วมรัฐบาลก็ทำได้อย่างล้มเหลว
เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ต่อให้ท่านมีนโยบายชัดเจนจะทำค่าโดยสารร่วมเนี่ย
ท่านจะไม่เอาค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนเนี่ยท่านจะทำได้ยังไง

เวลาเราพูดถึงค่าโดยสารร่วมเนี่ยมันมีจะ
จะต้องมีประเด็นค่าระยะทางเมื่อข้ามสายด้วยฮะ

คือท่านจะมองเฉพาะสายสีเขียวไม่ได้นะ
จะข้ามไปสายสีส้มสายสีเหลืองอะไรต่าง
ท่านจะวิ่งห้าสถานีในสายนี้
กับวิ่งไปสองสถานีสายนี้แล้วข้ามสามสถานีไปสายอื่นเนี่ย
มันควรจะเหมือนกันครับถ้าเอาประชาชนเป็นตัวตั้งนะ
แต่เนี่ยเราเจรจาแบ่งเค้กเป็นสายๆแบ่งเค้กเป็นรายๆเนี่ย
แล้วเอาผู้ประกอบการเป็นตัวตั้งไง
และอีกประเด็นนึงนะฮะก็คือค่าระยะทางเมื่อข้ามระบบ
อันนี้ไม่เคยพูดถึงเลยนะกระทรวงคมนาคมไม่เคยพูดถึงเลยนะ
จริงเนี่ยเวลาต่อรถเมย์มาแล้วมาต่อรถไฟฟ้าครับ
มันควรจะต้องมีการชดเชยนะฮะไม่ให้เขาต้องมานั่งคิดใหม่
กลายเป็นจ่ายสองต่อแทนที่จะเป็นจ่ายรถเมย์ต่อหนึ่งแล้วไปต่อรถไฟฟ้าอย่างนี้นึง
ก็เลยเกิดรถเมย์วิ่งขนานกับรถไฟฟ้าอย่างทุกวันนี้ฮะ
แล้วผมเรียนเลยนะระบบตั๋วร่วมเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยครับทางเทคโนโลยีเนี่ย
เทคโนโลยีไม่ใช่ปัญหานะฮะแต่ว่าท่านไม่มีปัญญาหรือท่านเกรงใจขาใหญ่ครับ
ท่านเดินไปแตะสายนี้นะฮะพอไปอีกสายหนึ่งก็เอาไปแตะอย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้เลยครับ
แต่ของเรานะฮะโฆษณาไปหลายครั้งนะฮะตอนนี้ต้องถือบัตรหลายใบอะครับ
ถือบัตรหลายใบแถมต้องจ่ายค่าแรกเข้าหลายครั้งนะครับ
และตอนนี้ตั๋วร่วมที่ว่านะฮะเป็นแค่ซากอารยธรรมตั้งอยู่ที่รฟมฮะ
อันนี้ผมไปถ่ายเองกับมือเลยฮะ คือคนอนุมัติรวยนะฮะประชาชนจ่ายแต่ใช้ไม่ได้ครับ
เสียเงินฟรีไปหกร้อยสี่สิบแปดล้านบาทและเป็นโครงการที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงฮะ
แต่โฆษณาเอาหน้าไปหลายครั้งนะประชาชนทางบ้านน่าจะเคยได้ยินบัตรแมงมุม
หากบัตรแมงมุมเสร็จนะฮะมันดีกับประชาชนครับแต่มันไม่ดีกับขาใหญ่ผู้ครองตลาดในปัจจุบันไงฮะ
ฉะนั้นค่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันแพงครับแต่ประชาชนเนี่ยกระเป๋าหนา
กระเป๋าหนาเพราะต้องมีหลายใบอะครับ

เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมของปัญหาค่ารถไฟฟ้าแพง
มันเกิดจากการที่รัฐอุดหนุนไม่เพียงพอ
เพราะการลงทุนแบบไม่พอเพียง
รัฐอุดหนุนไม่เพียงพอเพราะการลงทุนแบบไม่พอเพียง
คือท่านจะสร้างไปเรื่อยผลาญไปเรื่อยครับแล้วก็ไม่เหลือเงินมาอุดหนุนนะฮะมันก็แพงสิครับ
รัฐบาลเนี่ยบริหารจัดการห่วยนะฮะมัวแต่หาทางรวยจากกระบวนการสามป.

กระบวนการสามปก็คือการปั้นตัวเลข ปั่นโครงการแล้วก็ปั่นผลประโยชน์นะ

การปั้นตัวเลขคืออะไรก็คือการที่คุณประยุทธ์เนี่ยชอบสั่งการแบบมีธงนะฮะ
ไม่ได้จะให้ศึกษาอย่างจริงจังแล้วก็เป็นกลาง
ประกาศนโยบายจะทำนู่นทำนี่ทำรถไฟฟ้าสิบสายให้เสร็จ
มันไม่ได้นะครับมันต้องศึกษาอย่างจริงจังและเป็นกลางว่า
ควรจะใช้ระบบอะไรควรทำอะไรก่อนหรือหลังจะทำยังไงอย่างไร

แล้วข้าราชการที่ท่านใช้นะฮะก็มีอยู่จำนวนมากนะที่ประเภทแบบ
ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมกับครับนาย
แล้วอยู่ใกล้คนอย่างท่านเนี่ยครับผมเพราะท่านชอบใช้อำนาจอย่างนี้
และข้าราชการที่ได้ดีก็คือคนที่ทำตามใจท่าน
แต่ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนไงจะผ่านไปเท่าไหร่จะเสียหายไปเท่าไหร่
ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยฮะ มันเลยเกิดการปั้นตัวเลขนะฮะ
ไปดูได้ความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
แล้วเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะฮะ
จะได้อนุมัติให้สร้างได้ ในทางกลับกันก็ไปปั้นตัวเลขให้ดูกำไรน้อยๆ
ขาดทุนเยอะๆนะฮะจะได้ให้รัฐเนี่ยไปช่วยอุดหนุนเอกชนมากๆ
ก็คือเขาอนุมัติให้สร้างนะฮะแต่ว่าเอาเงินรัฐไปอุดหนุนเยอะๆ
แล้วประชาชนก็ไปหารายได้จากตรงนั้น เอกชนนะครับ นายทุนใหญ่เนี่ยไปหารายได้จากตรงนั้น
โดยเฉลี่ยนะฮะรัฐอุดหนุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สายสีเขียวอุดหนุนน้อยจริงอย่างที่ท่านว่าเนี่ย
แต่สายอื่นโดยเฉลี่ยโดยเฉพาะภายใต้คมนาคม
ใช้เงินรัฐไปอุดหนุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอกชนร่วมลงทุนแค่ประมาณ ยี่สิบ นะฮะโดยเฉลี่ย
แต่ได้สินทรัพย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปหารายได้ แล้วผูกขาดไปในอนาคต สามสิบ ปี
จะไปแก้ไขปัญหาอะไรต่างก็ยาก
รถไฟฟ้าเนี่ยเรากำลังพูดถึงสายละประมาณหนึ่งแสนล้านบาทนะฮะ
หากเกิดการซุกซ่อนตัวเลขแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเงินหายไปพันล้านบาทนะฮะ
แล้วผมเรียนได้เลยว่าไอ้ความคลาดเคลื่อนโดยธรรมชาติ

พอไปเจอธงจากท่านประยุทธ์เข้าไปนะฮะไปเจอข้าราชการที่ท่านประยุทธ์
แต่งตั้งแบบได้ครับพี่ดีครับผมทำไปเลยครับนายอะไรเงี้ย
นั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะต้องมีการเจรจาบนโต๊ะ

สัมปทานเนี่ยมันให้ได้ถ้ารัฐถังแตกไม่มีเงินอย่างที่ท่านว่าเนี่ยนะ
แต่ต้องเอาตัวเลขมาเจรจากันและเจรจาบนโต๊ะตามกฎหมายตามกระบวนการ
สุดท้ายโครงการที่ทำออกมาเนี่ยมันไม่ดีแล้วมันเป็นยังไง

คนที่รับภาระจริงก็คือประชาชนนะครับไม่ใช่คนอนุมัตินะฮะ
มันมีแค่สองอย่างฮะหนึ่งคือค่าตั๋วจากผู้ใช้คือค่าตั๋วต้องแพงๆอะ
สองก็คือภาษีจากประชาชนภาษีในรูปแบบต่างๆนะ
ต่อให้ท่านใช้เงินกู้สุดท้ายก็ต้องไปชำระคืน
ผมเรียกง่ายว่าภาษีหรือจะภาษีพัฒนาพื้นที่ภาษีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันมีสองอย่างฮะจากผู้ใช้หรือจากประชาชนในภาพรวมไม่ได้มาจากคนอนุมัตินะฮะ ฉะนั้นไอ้
การปั้นตัวเลขมาเงี้ยมันเป็นการปล้นประชาชนครับแถมมาทวงบุญคุณอีกว่าสร้างให้
ยิ่งในช่วงรัฐประหารนะฮะระบบการตรวจสอบนี่มันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
ไม่มีใครกล้าขวางธงจากท่านผู้นำมันจึงเอื้อต่อกระบวนการสามปอเป็นอย่างยิ่ง
แล้วผมไม่ได้พูดลอยๆนะฮะ เวลาเราประมาณการในอนาคต
ก็คือให้หน่วยงานที่ทำแบบจำลองเนี่ยเอาแบบจำลองที่เขาใช้มา
กับให้หน่วยงานอื่นเนี่ยที่เขาไม่ได้เกี่ยวกันเลยเนี่ยแต่เขาเก็บตัวเลขเป็นประจำอยู่แล้ว

คือถ้าทุกอย่างแบบจำลองมันใช้ได้จริงเนี่ย
มันก็ต้องอยู่บนเส้น สี่สิบห้า ดีกรีนะฮะก็คือเส้นสีส้มๆเนี่ยนะไอ้แต่ละจุดสำรวจที่เอาค่าจากการสำรวจมาเทียบกับค่าจริง
ถ้ามันใกล้เคียงความจริงก็คือบวกลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่ายอมรับได้นะอย่างเช่นว่าในรูปนี้คือสิ่งที่ควรจะเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ
แต่ผมเรียกมาทดสอบแบบไลฟ์สดในกรรมธิการนะครับ
เพราะสิ่งที่เป็นอยู่มันคือรูปขวานะฮะ
ท่านเห็นไหมฮะแต่ละจุดเนี่ย มันกระจัดกระจายนะครับ
มันไม่ได้อยู่ตามเส้นสี่สิบห้าองศาเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากเห็นนะฮะ

ฉะนั้นไอ้กระบวนการประมาณการเป็นอนาคตเนี่ยมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
แล้วผมท้าให้พิสูจน์อีกรอบหนึ่งเลยนะครับ
ผมพิสูจน์ต่อหน้ากรรมธิการมีผู้แทนจากหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องนะฮะ
นอกจากในแบบจำลองผมจะพิสูจน์ให้ท่านดูด้วยข้อมูลจริงไงฮะ
ที่ผมต้องยกตัวอย่างสายสีม่วงเนี่ยเพราะว่าหลายสายที่ท่านอนุมัติเนี่ย
ยังไม่เปิดให้ใช้บริการจริงนะฮะแต่สายสีม่วงเนี่ยมันเปิดให้บริการแล้ว
ว่าไอ้กระบวนการปั้นตัวเลขนี่มันน่ากลัวขนาดไหน
ท่านลองไปดูตัวเลขจริงนะฮะ แกนวะ
แกนนอนเนี่ยคือปีนะฮะแกนตั้งคือปริมาณผู้โดยสารหน่วยเป็นคนต่อวันนะฮะ
สิ่งที่คาดการณ์เนี่ยใช้สีส้มเนี่ยนะฮะ
เริ่มจากปีเปิดประมาณสัก สองแสนสองหมื่น ค่อยๆไต่ระดับเยอะขึ้นเยอะขึ้น
จนปี สองพันสิบเก้า เนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีคนมาใช้ สองแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะฮะ สองหมื่นครับ
ใช่มีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อเนี่ยท่านไม่เลือกว่าจะทำยังไง
แต่ต่อให้เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะฮะปรับปรุงระบบแล้วเนี่ย
ทุกวันนี้มันยังอยู่แค่
หนึ่งร้อยห้าสิบหก คนนะฮะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าโครงการมันคุ้มค่าเนี่ยนะฮะ
อันนี้คิดโดย common sense ง่ายๆก็ได้ครับ
แล้วมันมาใช้จริงอยู่ห้าหมื่นกว่าเนี่ย
แล้วปีสองศูนย์หนึ่งเก้านี่ก่อนโควิดนะท่านไม่ต้องอ้างว่าช่วงโควิดคนเดินทางน้อยนะครับ
มันต่ำกว่าที่คาดการณ์ถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และต่ำอย่างนี้มาตลอดนะฮะ
คือพูดง่ายค่าตัวไม่พอค่าเดินรถค่าน้ำค่าไฟค่าจ้างรอปภเนี่ย
รัฐต้องอุ้มอยู่ประมาณปีละ สามพัน กว่าล้านปริมาณผู้โดยสารน้อยนิด
นะเพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยเนี่ยรัฐอุดหนุนอยู่เฉลี่ยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทต่อคนต่อเที่ยว
เทียบกับรถเมย์นะฮะ รัฐอุดหนุนอยู่ที่ประมาณห้าบาทต่อคนต่อเที่ยว
ปัญหาคล้ายกันกับสีเขียวต่อขยายที่เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีบอกครับ
อื่นเมื่อเปิดให้บริการนะครับเพราะผมไปเช็คข่าวมาเนี่ย
มันตลกมากฮะหวั่นซ้ำรอยสายสีม่วงรฟมหรือประมาณการผู้โดยสารปรับลดสี่เท่าตัวทุกเส้นทาง
พอผ่านไปแล้วจะประมูลจะสัมประธานจริงเนี่ย
ไปลดจำนวนผู้มาใช้นะฮะเอกชนจะได้ไม่ขาดทุน
แต่อนุมัติไปแล้วสร้างไปแล้วแล้วก็สร้างขาดทุนอย่างนั้นนะฮะ ฉะนั้น
โครงการประเภทนี้นะอย่างในกรณีของสายสีม่วงนะ
แล้วมันจะเกิดอีกหลายสายนะมันไม่คุ้มค่าทางการเงินเห็นเห็น
แล้วก็ไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจด้วย
โดยสรุปนะครับปอแรกปั้นตัวเลขเนี่ยมันมีการเสกมาว่าโครงการคุ้มค่า
แต่ของจริงมันไม่ฮะ แค่อยากหากินกับการอนุมัติโครงการขนาดใหญ่
มันยังใช้ได้อยู่เก้าสิบมันหายไปสิบแต่โครงการที่ไม่คุ้มค่าเนี่ยนะฮะ
ท่านอนุมัติโครงการที่มันใหญ่เกินจำเป็นเนี่ยนะฮะมันมีอยู่ร้อยได้ใช้จริงอยู่
มันสูญเสียไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ฉะนั้นท่านต้องคิดมากมากนะฮะ
เลิกสั่งการไปเรื่อยได้แล้วนะฮะคุณประยุทธ์
ปที่สองนะฮะปั่นโครงการครับ อันเนี้ยเห็นเห็นนะฮะมีการเร่งรีบอยากจะจะสร้างเนี่ยฮะ
แล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าคุณประยุทธ์แค่อยากไปตัดลิบบิ้นนะนะ
คือท่านหวังจะกินหัวคิวหรือเปล่าครับมันต้องถามอะฮะ
เพราะผมต้องต้องดูแลตรวจสอบนะฮะเป็นหน้าที่ของผมเนี่ย
เพราะถ้าหากมีการปั้นตัวเลขอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันจะเป็นโครงการที่ผลาญเงินมหาศาลนะครับ
แล้วเราต้องดูด้วยนะฮะว่าจังหวัดอื่นหัวเมืองอื่นๆทั่วประเทศเนี่ยไม่สำคัญเหรอฮะ
หรือว่าเรื่องอื่นมันไม่สำคัญเหรอฮะเพราะประเทศไทยไม่ได้มีแค่กรุงเทพนะฮะ
แล้วเวลาเราพูดถึงระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยมันไม่ได้มีแค่รถไฟฟ้า
นอกจากนั้นนะฮะการที่ท่านรีบสร้างแบบเกินพอดีเนี่ยมันยังก่อให้เกิดปัญหาอีกมากมาย
นอกจากค่าโดยสารแพงที่ว่าเนี่ยรถก็ติดมากมลพิษก็มากฮะ
และเนี่ยด้วยความที่เราใช้แบบเจรจาเป็นสายๆแบ่งเค้กเป็นลายๆเนี่ย
ก็หาเรื่องขยายสัญญาสัมปทานกันไปเพราะรถรัฐไม่เหลือเงินไปอุดหนุนนะฮะ
ก็เลยต้องยืมเงินจากลูกหลานมาใช้ก่อน
คือให้สัมประธานไปก็คือเอกชนลงทุนก่อนนะฮะ
แต่เขาได้สิทธิ์ในการเก็บเงินจากลูกหลานเราไปอีกสามสิบปีในอนาคตอะและแน่นอนเขาก็ต้องหวังกำไรอะครับผม
เขาก็ต้องคิดราคาค่าโดยสารสูงไงฮะ
ฉะนั้นคนอนุมัติรวยนะฮะคนรับสัมปทานยิ้มนะฮะแต่ประชาชนต้องมาช่วยกันแบกนะฮะ
และท่านไม่ต้องปฏิเสธนะฮะว่าท่านสั่งปั่นรถไฟฟ้าเนี่ย
ท่านชอบเคลมเป็นผลงานด้วยซ้ำว่าผลงานท่านเนี่ยสร้างรถไฟฟ้าเยอะแยะ
เนี่ยอันนี้ไปตัดจากหน้าข่าวมาให้ดูนะฮะประยุทธ์ย้ำรถไฟฟ้าต้องเร่งสร้างนะฮะ
ออกมาตราสิบสี่มาเร่งรัดสายสีเขียวเนี่ย คือท่านจะทำอะไรอะครับผม
แล้วผมไปรวบรวมมานะฮะผมในฐานะที่ผมเป็นประธานอนุกรรมธิการโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย
ผมเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะแล้วก็ดูว่าเขาจ่ายหลักๆไปเท่าไหร่นะฮะ
แล้วก็ใครจ่ายมันก็มีหลักก็ค่าเวรคืนค่าโยธาค่างานระบบนะฮะ
อันนี้คือส่วนของการลงทุนว่ารัฐหรือเอกชนจ่าย
แล้วก็แน่นอนการดำเนินงานในสามสิบปีข้างหน้า
ส่วนใหญ่ก็เป็นเอกชนจ่ายในโครงการรถไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ
ผมไปสำรวจดูจากโครงการทั้งหมดตั้งแต่คุณประยุทธ์อนุมัติ
เม็ดเงินจริงที่ใช้กับการลงทุนรถไฟฟ้าในสายสีต่างๆเนี่ย
รัฐอุดหนุนสูงถึง
ที่บอกเอกชนร่วมลงทุนเนี่ยโดยเฉลี่ยในภาพรวมเนี่ยเอกชนร่วมลงทุนแค่ประมาณ
ที่เหลืออีก แปดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยรัฐแบก
แต่รัฐแบกขนาดตั้ง แปดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่าทำไมยังแพงอยู่
ในภาพรวมก็คือเราเลือกระบบไม่เหมาะสมกับจำนวนผู้โดยสารครับ
มันเห็นเห็นนะฮะการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะเนี่ย
มันต้องมองแบบเป็นระบบจากต้นทางไปปลายทาง
มีผู้มาใช้มากหรือน้อยนะฮะต้นทางก็คือจากบ้านไปที่ทำงาน

ไม่ใช่มองแค่จากสถานีไปสถานี
เพราะว่าระบบขนส่งสาธารณะแต่ละระบบ
มันมีผลต่อเงินที่รัฐจะต้องอุดหนุนโดยตรง
นะฮะอย่างรถไฟฟ้าเนี่ยคือค่าก่อสร้างเนี่ยรัฐต้องอุดหนุน

รถไฟฟ้าเนี่ยดีจริงผมไม่เคยเถียงประเด็นนี้สักคำนะฮะ

ความจุมันอยู่ที่ประมาณ สองพัน คันต่อชั่วโมงต่อทิศทาง
แต่อันนี้เรากำลังพูดถึง ยี่สิบห้า เท่านะฮะ

เพราะฉะนั้นมันดีครับแต่มันดีเมื่อมีคนใช้นะฮะ
ถ้าเป็นรถไฟฟ้าโล่งไม่มีคนใช้มันก็ไม่คุ้มค่า

แล้วก็ขาดทุนต้องอุดหนุนกันเยอะเนี่ย
แล้วที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างกรณีของสายสีม่วงเนี่ย

ต่อสองทิศทางนะฮะไม่ใช่ทิศทางเดียว

ในกรณีของกรุงเทพเนี่ยจริงๆสิ่งที่ขาดมากคือรถเมล์นะ
เป็นการอุดหนุนผู้มีรายได้น้อยโดยตรงนะฮะ
แต่หากท่านประยุทธ์รู้จักแค่ค้อนก็มองปัญหาเป็นตะปูไปหมด

เนี่ย นั้นสร้างเยอะไม่ได้แปลว่าเก่งนะครับ
ผมเรียนท่านประธานผ่านไปประชาชนทางบ้านนะฮะ

และท่านก็ไม่ได้ใช้เงินของท่านด้วยนะครับ

เพราะคุณประยุทธ์ไม่ใช่คนลงมือสร้างนะฮะ
แต่อาจจะเป็นคนมาจัดสรรผลประโยชน์นะฮะ

จะมีการหักหัวคิวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ

ไม่เปิดเผยข้อมูลมีการเอื้อประโยชน์
ให้นายทุนใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ

เอาแต่จะปั่นโครงการให้สร้างได้ไวได้เยอะ

พวกผมนี่เสียดายเงินภาษีมากนะครับ

ผมเอาไปทำให้มันมีประโยชน์มากกว่านี้ได้มากฮะ
นั้นผมฝากท่านประธานผ่านไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะ
สองคำที่ท่านต้องจำไว้นะฮะ

ท่องไว้เลยนะจะอนุมัติอะไรใหญ่เนี่ย

แล้วท่านคิดเหรอฮะว่าท่านจะสร้างยิ่งเยอะยิ่งดี

ซ้ายคืออะไรคือแผนที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ผม layer ด้วยโครงข่ายถนนนะฮะ
แล้วก็ไอ้จุดๆเนี่ยก็คือสถานีของรถไฟฟ้า

ถ้าระยะเดินสบายอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเมตร

เพราะฉะนั้นลงทุนหนึ่งล้านล้านบาทมันครอบคลุมขนาดนี้ฮะ

มันไม่ครับมันต้องคำนึงถึงต้นทุนด้วย
คือถ้าสร้างเยอะจนไม่เหลือเงินไปอุดหนุน

แต่เงินไปกองอยู่ตรงนั้นแล้วผลาญไปแล้วอุดหนุนไปแล้ว

แล้วถามว่าทำไปเรื่อยมันจะครอบคลุมทั้งหมดไหม

วางแผนจากต้นทางไปปลายทางอย่างที่ผมบอก
อะไรควรทำก่อนทำหลังทำเมื่อไหร่

ตอนนี้บางพื้นที่ก็เยอะไปบางพื้นที่ไม่มีเลย
เรื่องของผังเมืองเรื่องของความเป็นอยู่ของชีวิตอะไรแล้วเนี่ย
ฝอยคือรถเมย์หรือฟีดเดอร์ไม่ได้เอาแต่ผลาญเงินกัน
เพื่อที่ให้คุณประยุทธ์เนี่ยรู้จักคิดนะฮะ
ผมเลยให้ท่านตอบคำถามและท่านช่วยตอบคำถามแบบตรงประเด็นด้วยนะฮะ
หากท่านมีเงินห้าแสนล้านบาทเนี่ยคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ท่านจะแบ่งเงินอย่างไร ผมให้ท่านเจ็ดช่องไปเติมแค่นั้นนะฮะ
ประเภทโครงการผมเป็นแบ่งเป็นเจ็ดประเภทนะฮะ
ก็คือหนึ่งรถไฟฟ้าในกรุงเทพที่ท่านจ่ายไปเยอะๆเนี่ยสองคือ
รถไฟฟ้าในหัวเมืองอื่นทั่วประเทศนะฮะ
อุดรขอนแก่นอุบลภูเก็ตหาดใหญ่พิษณุโลก

ท่านจะแบ่งเงินยังไงฮะแล้วท่านจะแบ่งเงินไปทำ item ที่
สามก็คือรถเมย์หรือขนส่งสาธารณะประเภทอื่น

คือการปรับปรุงหรือว่าซ่อมบำรุงถนนเก่าที่มีอยู่แล้ว
แต่ทำให้มันสภาพดีให้มันใช้กันได้
หรือหกท่านจะไปสร้างถนนใหม่ท่านจะไปทำมอเตอร์เวย์อะไรเยอะแยะนะฮะ
แล้วก็เจ็ดก็คือโครงการที่ท่านชอบคือซื้ออาวุธเนี่ย
รวมถึงท่านจะแบ่งเงินไปพัฒนาชีวิตประชาชน
ผ่านระบบบริหารจัดการน้ำนะฮะทำโรงเรียนทำโรงพยาบาลเนี่ย
ถ้าท่านมีทรัพยากรอย่างจำกัดอยู่ในมือนะฮะคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ท่านมันจะกรอกไอ้เจ็ดช่องนี้ยังไงฮะให้มันรวมกันได้ร้อย
อันนี้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านเป็นผู้บริหารเบอร์หนึ่งของประเทศเนี่ย
ท่านต้องรู้จักคิดนะฮะงบประมาณมีอยู่อย่างจำกัด
สั่งให้สร้างเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าท่านเก่งเลยครับ
นั้นโดยสรุปนะฮะปที่สองมีการปั่นโครงการนะผลาญเงินมหาศาล
ก็ต้องถามว่าจังหวัดอื่นหรือเรื่องอื่นมันไม่สำคัญเหรอฮะ
แล้วตอบให้ตรงคำถามด้วยนะฮะ
สุดท้ายครับในเรื่องของการปันผลประโยชน์นะฮะอันนี้ผมจะย
ให้ท่านฟังนะฮะในเรื่องของสองสายอันหนึ่งก็คือรถไฟฟ้าสายสีเขียวเมื่อกี้ผมตั้งใจท่านฟังท่านรัฐมนตรีมหาดไทยพูดแล้วนะฮะท่านช่วยใจเย็นๆแล้วก็ฟังเหตุผลของผมด้วยเหมือนกันนะฮะ
เพราะผมเป็นฝ่ายค้านผมก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ไว้วางใจท่านนะฮะ
แต่ท่านก็ต้องลุกขึ้นมาตอบให้ตรงคำถามนะฮะ
สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นก็อย่างที่เมื่อกี้มีสสฝ่ายค้านอธิบายนะฮะรวมถึงท่านรัฐมนตรีมหาดไทยมาชี้แจง
คือเขาแบ่งเป็นสามเฟสนะฮะซึ่งอันนี้มันก็ตลกมันก็ผิดนะฮะ
คือถ้าเอาประชาชนเป็นตัวตั้งมันก็คือสายเดียวกันนะครับ
สัญญาหลักก็คือส่วนไข่แดงที่ว่านี้ส่วนนี้ดีจริงนะฮะ
คุ้มทุนทั้งคุ้มค่า คุ้มค่าทางเศรษฐกิจแล้วก็คุ้มทุนทางการเงิน
แล้วเขาก็เหลือสัญญาอยู่เก้าปีอย่างที่ท่านชี้แจงแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาด้วย
ตอนแรกเขาก็ล้มลุกคุกคานอย่างที่ทุกท่านว่าจริงนะฮะ
แต่ทุกวันนี้มันมีกำไรแต่ด้วยความที่เราไปผูกสัญญาไว้สามสิบปีแล้วเนี่ย
มันจะไปแก้ไขก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะเขาก็ยังเหลือเก้าปีโดยสิทธิ์ของเขาเนี่ย
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือกรทมก็ไปทำส่วนต่อขยายหนึ่งที่ว่า
แล้วก็อุดหนุนแล้วก็ขาดทุนเยอะอย่างที่ท่านว่าเนี่ยแต่มันยังพอแบกไหว
แต่ไอ้ส่วนต่อขยายสองที่จะใช้ระบบใหญ่ลากออกไปยาวอีกมากๆเกินจำเป็นเนี่ย
มันเลยทำให้กทมอุดหนุนไม่ไหวแล้วคือแบกไม่ไหวแล้วอะฮะ
แล้วก็มีเรื่องคาราคาซังนะฮะปปชกำลังไต่สวนข้อเท็จจริงอยู่
ผมอธิบาย สิ่งนี้ง่ายๆนะว่าการที่ท่านให้สัมปทานกับเอกชนนะ
ผูกไว้ด้วยสัญญาสามสิบปีเนี่ยค่าโดยสารจะมากหรือจะน้อยเนี่ย
คือถ้ามากเขาก็กำไรมากน้อยเขากำไรน้อยใช่ไหม
แต่ด้วยความที่รัฐเนี่ย ไปสร้างส่วนต่อขยายมาแปะอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วรัฐอุดหนุนให้เต็มเลยนะแล้วเอาเงินไปฟีดให้เขาเนี่ย
แล้วถามว่าไอ้ส่วนต่างจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
มันจะมาหักกรบยังไงอันนี้คือข้อจำกัดของการที่เราใช้
ก็จะเกิดคำถามในเชิงเอื้อผลประโยชน์ให้เอกชนนะฮะ
และตรงนี้ก็เป็นประเด็นอยู่นะครับว่าเป็นสัมปทาน
หรือว่าจะเป็นสัญญาจ้างอะไรต่าง
พอเป็นสัมประธานก็ต้องมาคุยกันอีกว่ารายละเอียดเป็นยังไง
แต่เนี่ยแทนที่ท่านจะแก้ปัญหาแบบค่อยแก้นะท่านไปใช้มาตราสี่สิบสี่มากลบเกลื่อนปัญหา
และสำหรับผมนี่คือการมุบมิบเจรจาเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ
ซุกปัญหาสารพันไว้ใต้พรมด้วยมาตรา สี่สิบสี่ ครับเพราะว่าท่านออกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกสอง
สังเกตดูนะฮะ สิบเอ็ด เมษายน หกสอง หลังเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาไม่นานนะครับ แต่ยังใช้มาตรา สี่สิบสี่ อยู่
เพราะอ้างว่าเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยติดนิสัยใช้อำนาจเผด็จการทหาร
แล้วมันรอรัฐบาลเต็มรูปแบบจริงๆไม่ได้เหรอครับ
มันก็เลยต้องถามว่าเนี่ยมันเป็นการตอบแทนผลการเลือกตั้งหรือเปล่าฮะ
ทำไมต้องรัดขั้นตอนไม่ดำเนินการตามพรบร่วมทุนนะฮะแต่แต่งตั้งคณะกรรมการพิเศษมามุบมิบเจรจาแบบพิเศษ
ที่ผมใช้คำว่ามุบมิบเจรจาเนี่ยเพราะทุกวันนี้ก็ไม่ยอมเปิดเผยรายงานการประชุมฮะ
แล้วขอไปแล้วขออย่างเป็นทางการแล้วผ่านกรรมธิการก็ไม่ให้นะฮะ
และอีกหน่อยเนี่ยต้องถามเลยนะอีกหน่อยมีปัญหาใหม่ๆเนี่ยที่เกี่ยวกับคมนาคมเกี่ยวกับรถไฟฟ้าอะไรเงี้ย
ท่านต้องรัฐประหารอีกครั้งเหรอฮะท่านถึงแก้ปัญหาได้อะ
คือบ้านเรามันเลวร้ายขนาดไอ้กลไกตามกฎหมายปกติมันแก้ปัญหาไม่ได้
รัฐบาลประชาธิปไตยมันแก้ปัญหาไม่ได้มันถึงขั้นนั้นแล้วเหรอครับ
แล้วถ้ามันถึงขั้นนั้นแล้วที่ท่านบอกว่าปฏิรูปนี้ท่านทำอะไรไปอะครับ
แล้วก็ชี้แจงไม่ได้นะแถมมีการจับประชาชนมาเป็นตัวประกันเนี่ย
ตอนแรกพูดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทต่อมาเหลือหนึ่งร้อยสี่บาท
บอกว่าเฮ้ยถ้า๑๐๔บาทยังแพงอยู่ดีต้องขยายสัญญาสัมประธานให้ฉันนะ

แต่คำถามคือมันจำเป็นเหรอครับต้องเป็นหกสิบห้าบาทมันไม่ใช่นะฮะ
และอย่างที่ผมเรียนนะโครงการนี้ไอ้ส่วนไข่แดงเนี่ยดีมากนะ
คุ้มค่าทางเศรษฐกิจคุ้มทุนทางการเงิน
ไอ้ส่วนต่อขยายหนึ่งเนี่ยมันขาดทุนหนักแต่กทมพอแบกไหว
พอมาถึงส่วนต่อขยายที่สองเนี่ยกทมแบกไม่ไหวครับ
คือหากใช้ระบบรองระบบที่เล็กกว่ามันจะคุ้มค่ากว่ามากนะ

แต่เนี่ยพอสร้างมาแล้วก็ต้องมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันเนี่ยฮะ
ว่าค่าโดยสารจะถูกหรือแพงก็อย่างที่ท่านเรียน
มันอยู่ที่อุดหนุนมากหรืออุดหนุนน้อยเท่านั้นเอง
คือมันเป็นปัญหาที่เรียกว่ากระเป๋าซ้ายหรือกระเป๋าขวา
กระเป๋าหน้ากับกระเป๋าหลังแค่นั้นเองครับ
คือเดิมไม่มีปัญหาไม่เป็นประเด็นเพราะว่า
รฟมจะสร้างใช้เงินรัฐไปอุดหนุน
พอรัฐเปลี่ยนแผนโยนมาให้กรทมทำ
กรทมบอก ไม่มีตังค์อะ
ตอนแรกรับมาก็บอกว่ามีนะฮะแต่อยู่ๆก็เทครับ
ก็เลยเป็นที่มาของจะต้องขอขยายสัญญาสัมปทาน
งั้นประเด็นคำถามหลักก็คือทำไมต้องเป็นหกสิบห้าบาท
ทำไมไม่เป็นหกสิบบาททำไมไม่เป็นห้าสิบบาท
แต่ตรงนี้มันไม่ใช่การเจรจาต่อรองแบบซื้อหมูซื้อไก่ในตลาดนะฮะ
มันต้องเอารายละเอียดมากางดูกันว่าคุณประมาณการค่าโดยสารในอนาคตยังไง
คุณใช้ค่าที่จะบอกว่าค่าเดินรถราคาสูงอะไรต่างเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ
ถูกกว่าหกสิบห้าบาทก็ทำได้นะทำได้แน่นอนนะฮะ
ตัวอย่างเช่นอุดหนุนเงินค่าก่อสร้างไปบางส่วนอย่างนี้ก็ถูกลงแล้ว
กทมไม่เก็บรายได้ในอนาคตมันก็ถูกลงแล้วนะฮะ
ต้องเอาตัวเลขมากางพิสูจน์กันนี่คือประเด็นสำคัญ
แต่เนี่ยขออะไรอะไรไปก็ไม่เปิดเผยครับ

หนึ่งคือมันไม่มีของกับสองคือมันมีแต่หน้าเคลือบแคลงครับ
ผมขอรายละเอียดต่างๆที่ว่าเนี่ยทำไมเป็นหกสิบห้าบาท
ไม่เปิดเผยไม่เปิดเผยไม่เปิดเผยตลอดนะฮะ
ให้ผมเชื่อใจท่านอย่างเดียวเหรอ
ว่าท่านเป็นคนดีว่าท่านทำอะไรก็ไม่ผิด
ท่านออกมาตราสี่มาเวฟกฎหมายก็ได้

ผมมีหน้าที่ตรวจสอบแต่พอผมตรวจสอบแล้วท่านก็ไม่เปิดเผย
นั้นที่ทำกันมานี่นะมันผิดอย่างชัดเจนนะฮะ

แล้วเรื่องนี้เนี่ยเคยมีการตั้งคณะกรรมธิการวิสามัญมาตรวจสอบเรื่องนี้โดยตรงนะฮะ
แล้วก็เข้าสภาใหญ่และอีกหลายกรรมธิการ
รวมถึงกรรมนิการคมนาคมที่ผมอยู่เนี่ย
ก็มีมติอย่างชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับการขยายสัญญาสัมปทาน
และกรรมธิการนี้ประกอบกับตัวแทนจากทุกพรรคการเมืองนะฮะ
แล้วผมไปสำรวจดูไม่มีพรรคการเมืองไหนหรือกรรมาธิการใดที่เห็นด้วยกับการขยายสัญญาสัมปทาน
มันเป็นเรื่องของรัฐบาลล้วนนะฮะ
สสจากทุกพรรคไม่มีใครเห็นด้วยกับการขยายสัญญาสัมปทานนะฮะ

เมื่อกี้ท่านอ้างความเร่งรีบนะฮะที่ต้องใช้มาตราสิบสี่เนี่ย
สภาบอกอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ห้ากันยาหกสอง
ว่าทางออกก็ไปเจรจาใหม่อย่างเปิดเผยและโปร่งใส
เนี่ยหกสี่แล้วครับป่านนี้มันเสร็จไปนานแล้วครับ
และเรื่องนี้นะฮะอย่างที่มี ท่านสมาชิกเรียนนะ
รัฐมนตรีก็ลาออกเพราะเรื่องนี้นะฮะอยู่ได้แค่ยี่สิบเจ็ดวันเนี่ยครับ
ข่าวออกแทบทุกสื่อนะฮะไปหาดูนะฮะ
โดยสรุปประเด็นที่ผมไม่ไว้วางใจในส่วนของสายสีเขียว
ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็ท่านประยุทธ์กำกับดูแลนะฮะ
ก็คือ ปัญหาค่ารถไฟฟ้าแพงเนี่ย
จริงแล้วมันเกิดจากการที่รัฐอุดหนุนไม่เพียงพอ
เพราะการลงทุนแบบไม่พอเพียง

ไม่กี่วันหลังการเลือกตั้งแต่งตั้งพวกพ้องไปมุบมิบเจรจากันเนี่ย
ขาดความโปร่งใสขอข้อมูลอะไรก็ไม่ให้
มีเรื่องค้างอยู่ในปปชอย่างที่เรียน
สัมปทานเดิมก็เหลือเก้าปีแต่จะรีบขยายไปสามสิบปี
สภาก็เคยพิจารณาแล้วว่าไม่เห็นด้วย
กับการขยายสัญญาสัมปทานแต่รัฐบาลก็ดึงดันจะขยาย
ตลกกว่านั้นนะครับผมเคยนั่งอยู่ในกรรมธิการนะฮะ
วิสามัญที่พิจารณาเรื่องนี้ในตำแหน่งรองประธานเนี่ย
ผมขอให้เชิญกรุงเทพมหานครกับรฟมมาพร้อมๆกันเนี่ย
ว่าเฮ้ยที่มาที่ไปมาตราสี่สิบสี่เนี่ยเป็นยังไง

คมรมกันกองอนุมัติลงมาเนี่ย
เขาชี้แจงกับอย่างนี้ ไม่ทราบที่มาที่ไป
มาตรา สี่สิบสี่ ลอยมาจากท่านผู้นำทั้งๆที่หน่วยงานก็เตรียมตัว
ดำเนินการตามปกติอยู่แล้ว
เนี่ยฮะผมถึงบอกว่ามันเป็นการใช้อำนาจพิเศษ
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้ทุนพิเศษนะครับ

ระหว่างพรบร่วมทุนหกสองกับคำสั่งคสชที่สามทับสองห้าหกสองเนี่ยนะฮะ
ข้อความที่หายไปก็คือมาตราหกวงเล็บห้าที่ระบุว่า
ความโปร่งใสและตรวจสอบได้ในการจัดทำและดำเนินโครงการร่วมทุน
รวมถึงกระบวนการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องนะฮะ
แต่มันหายไปกับการใช้มาตรา สี่สิบสี่
ออกคำสั่งคสชยี่สิบสี่ หลังเลือกตั้งยี่สิบสี่มีนาไม่นานนะ
มันคือการจ่ายคืนในทุนพรรคหรือเปล่าครับ
และเรื่องนี้นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านจะว่ายังไงนะฮะ
ท่านเล่นใหญ่มากนะฮะเล่นใหญ่แล้วในคอรมอนะฮะ
และท่านในฐานะเลขาธิการพักเนี่ยก็มีลูกพักของท่านนะ
ที่ไปฟ้องสารปกครองนะมีลูกลูกพักของท่านที่เป็น
ประธานกรรมธิการคมนาคมเรื่องเรียกเรื่องนี้มาเนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือไม่เห็นด้วยกับการขยายสัญญาสัมปทาน
ซึ่งผมก็เห็นไปในทางนั้นนะฮะแล้วก็อย่างที่เรียนว่า
สภาแล้วก็เห็นไปทางนั้นมีแต่รัฐบาลดึงดันจะเอา
งั้นผมจะคอยดูนะฮะว่ารัฐบาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะว่ายังไงนะฮะ

แล้วลงมติไม่ไว้วางใจนี่ผมจะดูด้วยนะว่าท่านจะลงยังไงนะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่เป็นดิวของตำนานประยุทธ์
สองก็คือรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยมันเป็นโครงการใหญ่นะ
ตามที่เราเห็นในข่าวแสนกว่าล้านแสนสองเนี่ย
จริงมันไม่ใช่นะนั่นเป็นแค่ส่วนที่เอกชนมาร่วมนะฮะ
แต่มูลค่าโครงการจริงเนี่ยมัน สามแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาทนะฮะ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เรื่องของงานโยธานะฮะ
ซึ่งเป็นตัวหลักว่าค่าโดยสารจะถูกหรือแพงกำไรมากหรือน้อยเนี่ย
อยู่ที่ว่ารัฐช่วยอุดหนุนงานโยธามากน้อยขนาดไหน
อย่างในกรณีของสายสีเขียวนะฮะมันเป็นสายสำคัญนะฮะ
เป็นแกนหลักในแนวเหนือใต้ของกรุงเทพมหานครผ่าเมืองเนี่ย

ครับ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกหรอกครับที่มันจะแพงฮะเพราะรัฐไม่อุดหนุนไงครับ
แต่สายสีส้มเนี่ยมันเป็นแกนหลักในแนวตะวันออกตะวันตกนะฮะ
รัฐอุดหนุนค่าก่อสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
คือพูดง่ายๆตามราคากลางเนี่ยรัฐอุดหนุนค่าเวรคืนแล้วก็งานโยธานะฮะ
เอกชนแค่หารถมาวิ่งแล้วก็เก็บรายได้สามสิบปี
รวมถึงได้สิทธิ์ในการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์การโฆษณา
และอาจจะมีการกว้านซื้อที่ดินเพื่อดักรอการพัฒนา

สายสีส้มเนี่ยจึงมีโอกาสกำไรงามมากไงฮะ

เพียงแต่ว่าสายสีส้มดูแลโดยคมนาคมสายสีเขียวดูแลโดยกทมนะฮะ
ก็เลยเกิดศึกครับเกิดศึกระหว่างสองเจ้าใหญ่นะฮะ
คณะรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติโครงการเมื่อ ยี่สิบแปด มกรานะฮะ ต่อมาวันที่ สาม กรกฎาคม
ก็ออกประกาศเชิญชวนเอกชนเข้าร่วมลงทุนตามปกติ
และเกณฑ์ที่ใช้ก็เป็นเกณฑ์ตามปกตินะฮะมีให้จัดทำข้อเสนอสี่ซองประเมินทีละซองนะฮะซองที่หนึ่งเรียกว่าซอง
ด้านคุณสมบัตินะฮะถ้าที่หนึ่งผ่านก็เปิดซองที่สองด้านเทคนิค พอผ่านก็ถึงจะเรื่องเรื่องของการลงทุนนะฮะพูดง่ายว่าซองราคาฮะและสี่ถ้าผ่านถึงจะไปดูข้อเสนออื่นๆนะฮะ กำหนดยื่นซองก็ยี่สิบสามกันยายนหกสาม

นะฮะงั้นเกณฑ์เปลี่ยนนะฮะกลายเป็นคิดคะแนนซองที่สองกับซองที่สามร่วมกัน
และนี่เป็นเรื่องใหญ่นะเดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟัง
แล้วเมื่อวันที่สิบเก้าตุลาเนี่ยศาลปกครองกลางก็มีคำสั่งให้ทุเลาการเปลี่ยนเกณฑ์นะ
แต่คณะกรรมการคัดเลือกและรฟมเนี่ยก็ยังดื้อนะฮะยังยื่นอุทธรณ์ต่อไปเมื่อวันที่สองพฤศจิกา
แล้วเมื่อวันที่สามกุมภาเนี่ยก็เกิดการล้มประมูล
ตอนนี้เรื่องยังคาอยู่ที่ศาลนะฮะแต่ได้ข่าวว่าเขาก็จะไปถอนเรื่องออกมาเนี่ยนะฮะ
แต่เนี่ยมันเป็นประเด็นนะฮะแล้วก็ฉาวโฉ่ในคมนาคมแล้วก็ลุกลามบานปลายใหญ่โตครับ
เอกสารสำคัญนะฮะที่ผมอยากให้ท่านดูคือสองเอกสารนี้นะฮะ
คือพูดง่ายนี่คือเกณฑ์เดิมนะอีกเอกสารหนึ่งก็คือเกณฑ์ใหม่
คำถามคือคุณประกาศไปแล้วเนี่ย หากไม่มีใบสั่งเนี่ย
ถามว่าใครจะกล้าให้เปลี่ยนกลางอากาศแบบนี้ในโครงการมูลค่าหลายแสนล้านบาทขนาดนี้
ฉะนั้นการเปลี่ยนเกณฑ์เนี่ยเป็นการเปลี่ยนในประเด็นหลักด้วยนะฮะ
คือเดิมเนี่ยซองเทคนิคผ่านถึงจะมาแข่งกันด้วยซองราคา
แต่ของใหม่เนี่ยเปิดเทคนิคกับราคาควบคู่กันไปแล้วก็ใช้วิธีให้คะแนนนะ
ให้คะแนนซองเทคนิค สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซองราคา
เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซองเทคนิคเนี่ยเดิมมันก็คือผ่านกับไม่ผ่านนะฮะก็มีเกณฑ์ด้านต่าง
ถ้าได้มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าผ่านคะแนนรวมมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าผ่านนะฮะ
พอเกณฑ์ใหม่ ไม่มีขั้นต่ำครับยังไงก็ผ่านครับ
แล้วแต่ให้คะแนนแล้วก็มีอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักรวม
ก็คือให้ความสำคัญกับงานโยธามากขึ้นและด้านอื่นก็ลดลง
ในทางกลับกันนะครับซองราคาเนี่ยเดิมก็คือผ่านเทคนิคมาแข่งกันที่ราคา
คือพูดง่ายเกณฑ์เดิมเนี่ยแข่งกันที่ราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เกณฑ์ใหม่แข่งกันที่ราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าแข่งจริงๆเนี่ย
สิบนะฮะอีก สิบเปอร์เซ็นต์คือจิตพิสัยครับเพราะว่าเขียนไว้ว่าความน่าเชื่อถือ
และความครบถ้วนถูกต้องเฮ้ยมันตลกอะมาประมูลโครงการกันอย่างเงี้ยเหรอครับ
ฉะนั้นโดยสรุปนะฮะเกณฑ์เดิมเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเกณฑ์ใหม่
เนี่ยนะเดิมเนี่ยผ่านเทคนิควัดกันที่ราคาเกณฑ์ใหม่เนี่ยให้คะแนนทั้งทางเทคนิคทางราคาควบคู่กันไปเกณฑ์เดิมเนี่ยมันวัดได้นะฮะเกณฑ์ใหม่นี่แล้วแต่ท่านจะให้คะแนนนะฮะเกณฑ์เดิมใช้กับสายสีอื่นและใช้ทั่วไปนะฮะเกณฑ์ใหม่ ออกแบบมาเพื่อใช้กับสายสีส้มโดยเฉพาะ

มูลสายสีส้มไม่รอศาลนะฮะหนี บี ที เอส ฟ้องเปลี่ยนเกณฑ์เทคนิคพ่วงราคานะฮะสายสีส้มอื้อฉาวแต่ข่าวที่น่าสนใจที่ผมอยากให้ท่านดูนะฮะก็คือข่าวนี้ฮะเมื่อวันที่สิบแปดตุลาหกสองเนี่ยนะฮะ บิ๊กตู่ลั่น ใครมีหลักฐานทุจริตรถไฟฟ้าเอามาเลยพร้อมจัดการไม่เอาไว้ ผมเลยต้องมาทวงถามใน
วันนี้ฮะว่าท่านต้องรักษาคำพูดด้วยนะครับ คือทุจริตขนาดนี้นี่ชัดพอไหมฮะถ้าท่านตอบว่ามันยังชัดไม่พอเนี่ยผมว่ามาตรฐานความด้านของเรามันต่างกันนะฮะ นั้นโดยสรุปประเด็นสายสีส้มนะฮะคือมันมีการเปลี่ยนเกณฑ์การให้คะแนนหลังออกประกาศเชิญชวนไปแล้วเกณฑ์ใหม่เนี่ยมีกำหนดมาเพื่อสายสีส้มโดยเฉพาะไม่เคยใช้มาก่อน และการเปลี่ยนเกณฑ์เนี่ยก็มีโอกาสชนะ มีโอกาสส่งผลต่อผู้ชนะการประมูลอย่างชัดเจน

เขาต่อยกันอยู่เนี่ยท่านจะต้องเอายังไงสไลด์นี้สำคัญมากนะฮะ คือเรื่องนี้มันมีสองเจ้าใหญ่นะฮะที่คอยแข่งคอยแบ่งคอยแย่งกันอยู่ในตลาดเนี่ยคือประเทศไทยเรามีแค่สองเจ้าใหญ่ในตลาดรถไฟฟ้าก็คือ บี ที เอส กับ บี เอ็ม ฮะ บี ที เอส ก็เป็นขาใหญ่อยู่ในกทมนะฮะซึ่งปกครองโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยฮะกับ บี เอ็ม เนี่ยก็คือขาใหญ่ในกระทรวงคมนาคมซึ่งปกครองโดย ท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะฮะ ฉะนั้น ดิวประยุทธ์หนึ่งเนี่ย

สามครั้งฮะ เพราะนั่นเป็นดีลของประยุทธ์หนึ่งอย่างที่ว่าสภาไม่เห็นด้วยแต่เขาดีลกันไว้แล้วว่าจะขยายสัญญาสัมปทานไปให้ส่วนเบมก็ได้เค้กอีกชิ้นหนึ่งนะฮะก็คือขยายสัญญาสัมปทานทางด่วน แต่ดีลประยุทธ์สองเนี่ยแหละครับที่เป็นต้นเหตุฮะก็คือมันมีเรื่องสายสี สายสีส้มเข้ามาเนี่ยและอย่างที่ผมเรียนว่ามันหอมหวานจริงๆครับ มันเป็นเส้นผ่าเมือง สายสีเขียวในแนวเหนือใต้นะฮะรัฐผลักภาระไปให้ประชาชน
แต่สายตะวันออกออกตะวันตกเนี่ยรัฐอุดหนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของค่าก่อสร้างมันจึงหอมหวานนะฮะราคากลางมันสวยขนาดนั้นก็เลย บี ที เอส ก็เลยกระโดดเข้าไปแข่งนะแล้วผมยืนยันว่าเขาแข่งจริงๆนะฮะอย่างที่เราเห็นในศึกเนี่ยครับผม คมนาคมก็เลยเปลี่ยนเกณฑ์เพื่อกีดกันอย่างที่ผมเล่าเรื่องเปลี่ยนเกณฑ์กลางอากาศนะฮะ บี ที เอส ก็สู้เต็มที่นะฮะไปฟ้องศาลปกครองจนศาล
ปกครองเนี่ยมีคำสั่งให้ทุเลาการเปลี่ยนเกณฑ์เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลานะฮะแล้วสอง สองพฤศจิกาหกสามเนี่ยคมนาคมก็ยังไม่หยุดนะฮะไปสั่งให้ยื่นอุทธรณ์ต่อนะครับผม พอสี่พฤศจิกาหกสามนะฮะ บี ที เอส ก็ยังไม่ยอมนะฮะแต่ไปทูลเกล้าถวายฎีกา

มันเกิดอะไรขึ้นต่อฮะอีกไม่กี่วันจากนั้นนะฮะ

จากที่เคยเห็นชอบไม่ขวางอะไรต่าง

หลังจากนั้นไม่กี่วันฟิลขาดครับไปทักท้วงในคอรมอฮะสิบหกพฤศจิกาหกสามเนี่ย
คมนาคมกระโดดเข้ามาขวางสายสีเขียวแบบเต็มตัวนะฮะ
และอย่างที่ผมเรียนผมเห็นด้วยกับการกระทำของท่านนะ
ผมก็ไม่เห็นชอบกับการที่ท่านจะขยายสัญญาสัมประธานตามมาตราสี่
แล้วมีเงื่อนไขภายในที่ไม่เปิดเผยทำไมเป็นหกสิบห้าบาทก็ชี้แจงไม่ได้นะ
ฉะนั้นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยอย่ากลับลำนะผมจะคอยดูนะครับ
แล้วปัจจุบันก็รอท่านประยุทธ์เคลียร์เนี่ยฮะหัวหน้าแก๊งกำลังรอเคลียร์กันอยู่ว่า
สายสีส้มจะเอายังไงสายสีเขียวคือจะเอายังไง
คำถามที่สำคัญก็คือแล้วประชาชนอยู่ตรงไหนฮะในสมการการปันผลประโยชน์กันเนี่ย
โดยสรุปปสุดท้ายนะฮะ มีการปันผลประโยชน์คนอนุมัติรวยนายทุนยิ้มประชาชนจ่ายครับ
จะจ่ายจากไหนมีแค่สองก้อนนะคือค่าตั๋วจากผู้ใช้หรือภาษีจากประชาชน นะฮะ
แล้วก็มีสองวิธีฮะคือช่วยกันจ่ายในปัจจุบันเนี่ยใช้เงินของพวกเราเนี่ย
หรือไปเอาจากลูกหลานในอนาคตมาจ่าย
เนี่ยครับการปั้นตัวเลขปั่นโครงการมาเพื่อปั่นผลประโยชน์มันน่ากลัวนะฮะ
แล้วเวลาที่ท่านเข้ามาชี้แจงนะผมอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเป็นตัวหลักนะ
แล้วผมไม่อยากให้ท่านพูดไปเรื่อยนะอย่างท่านที่ผมเล่าให้ฟังนะว่า
เมื่อวานนี้ก้าวไกลอภิปรายเรื่องทุจริตในกองทัพ
แต่แทนที่จะมาตอบคำถามเนี่ยมากล่าวหาว่าไม่ชอบทหารอย่างเงี้ย
ผมเลยไปตั้งคำถามให้ชัดเจนตามสิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยฮะ
คำถามที่หนึ่งนะฮะในเรื่องของค่ารถไฟฟ้าแพงเนี่ย
ท่านจะแก้ปัญหาที่ท่านก่ออย่างไรนะฮะ
จะเอาเงินจากค่าตัวผู้ใช้หรือจะเอาภาษีประชาชนมาอุด
แล้วท่านจะเอาเงินจากพวกเราจ่ายหรือจากลูกหลานมาช่วยกันจ่ายนะฮะ
ข้อสองย่อยนะฮะตั๋วร่วมจะเสร็จเมื่อไหร่นะฮะ
ค่าโดยสารร่วมเนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไรนะฮะ
ที่ท่านพูดถึงคือค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนนะฮะ
แล้วท่านต้องรับปากกับสายสีอื่นๆด้วยนะฮะ
ข้ามไปเหลืองข้ามไปแดงอะไรต่างๆไม่ใช่แค่ข้ามอยู่ในระหว่างเขียวนะครับ
และที่สำคัญนะคือค่าระยะทางเมื่อข้ามระบบ
ให้คนใช้รถเมย์แล้วเขามาต่อรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยฮะ
คำถามที่สองในเรื่องของการปั้นตัวเลขนะฮะ
ท่านจะยอมสั่งการให้เปิดข้อมูลทั้งหมดนะครับ
รวมถึงแบบจำลองที่ใช้ในการประมาณการข้อสมมุติอะไรต่าง
แล้วมาถกเถียงกันด้วยเหตุด้วยผลหรือไม่นะฮะ
คำถามที่สามก็คือที่ผมโชว์ในเรื่องของการสรุปปั่นโครงการนะ
ไประบุมานะในตารางการแบ่งเงินเนี่ย
เติมลงไปในเจ็ดช่องว่างนี้ให้มันรวมกันได้ร้อยฮะ
และข้อสุดท้ายนะฮะตกลงสายสีเขียวเนี่ย
ท่านจะกลับไปแก้ปัญหาหรือท่านจะพยายามดันตามสัมปทาน

และส่วนในสายสีเขียวเออสายสีส้มนะฮะ
ตกลงท่านจะใช้เกณฑ์ไหนฮะจะกลับไปใช้เกณฑ์เดิมหรือมาใช้เกณฑ์ใหม่นะฮะ
ใจกลางของปัญหาก็คือคุณประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
คือคุณสั่งการไปเรื่อยนะชอบใช้อำนาจพิเศษ
ปกครองด้วยความกลัวนะฮะกู้เยอะผ่านไปเรื่อยแต่ไม่ได้แก้ปัญหาแถมมาสร้างปัญหาเพิ่ม
แล้วก็หากท่านอยากทำเพื่อประชาชนจริงท่านคงไม่ทำแบบนี้
คือหากินกับการสร้างรถไฟฟ้าแล้วก็ทิ้งปัญหาไว้มากมาย
ผมจึงขออภิปรายแล้วก็ลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์นะฮะ
และส่วนของสายสีเขียวเนี่ยก็ไม่ไว้วางใจท่านอนุพงศ์
สายสีส้มก็คือไม่ไว้วางใจท่านศักดิ์สยามนะฮะ
พอเมื่อสามปอมาเจอกันเนี่ยมีการปั้นตัวเลขปั่นโครงการปันผลประโยชน์
บ้านเมืองมันบรรลัยครับท่านประธาน
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
ฟังจากการ อภิปรายแล้วก็คงจะเข้าใจนะครับว่า
ผมมีส่วนอยู่หน่อยเดียวเรื่องของสายสีเขียว
ตามที่ท่านได้กรุณาเรียนให้ทราบแล้วว่า
เขาท่านเข้าใจเรื่องทั้งหมดแต่ท่านไม่เห็นด้วยครับ
มาตราสี่สิบสี่นะครับ
ว่าจะ จะจะไม่โปร่งใสหรือว่าคืออาจจะเสียเปรียบ

นะครับมันเป็นสเกลใหญ่ของประเทศชาติเลยนะครับ
ที่จะต้องเปลี่ยน การ ผมก็คิดว่าถ้าเริ่มต้นมาอย่างนั้น
ถึงณวันนี้ต้องแก้ปัญหาหมดเพราะว่า ถ้าประเทศเราลงทุนโดย
รฟมอย่างเดียว ก็คงจะง่ายกว่านี้นะครับ
ที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถใช้ตั๋วเดียวกัน
แต่ก็ยังเป็นแนวทางที่ผมเห็นในข้อสรุปของกระทรวงคมนาคมว่า
ก็ให้ไปทำเรื่องตัวร่วมให้เรียบร้อย นะครับ
จะต้องมี การมาเคลียร์ว่าใครขึ้นไงแล้วมาแบ่งกันอย่างเงี้ย
ผมว่าที่น่าจะเป็นไปได้ในความคิดผมอันนี้ผมตอบเกินเลยไปเขาบอกให้พยายามตอบ
คือรฟมต้องทำเองหมดแล้วรัฐบาลต้องอุดหนุนหมดเลย
ปัญหาคือ แล้วรัฐจะเอาเงินที่ไหนไปขุดคลองให้ชาวนาที่บ้านนอก
ท่านเมื่อกี้ท่านก็เรียนกันเองว่าถ้าเรา ช่วยเฉพาะคนกรุงเทพ
ทำไมไม่ไปดูให้บ้านนอกคนต่างจังหวัด
ผมก็ถามกลับมาถ้าเราทำอย่างนั้นแล้วคน คนที่ต้องการท่อระบายไอ้
ลำรางระบายน้ำจะทำยังไง ทำไมต้องเอามาลงทุนงี้หมด
ยิ่งเอาไปลงทุนต่างจังหวัดคำถามคำตอบที่มีแน่ๆ
ขาดทุนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางเลย
หายากมากเมืองเมืองที่ต่างจังหวัดที่จะรอดได้ที่เขาพยายามทำก็ขอนแก่น
ก็ต้องใช้สูตรเหมือนกรุงเทพมหานครนี่นะครับภูเก็ตที่เห็น
ขอนแก่นก็เส้นเดียวอยู่บนเหมือนเหมือน backbone เหมือนกับสายสีเขียวกับสายสีส้มที่พยายามจะทำเนี่ยไอ้
feeder เขาก็ทำอยู่แล้ว ผมคงแหมไม่อาจหาญไปตอบแทนคจลนะครับ
แต่ผมก็เรียนว่าทั้งเรื่องทั้งหมดเนี่ยคอจรเป็นเจ้าของเรื่องแนวคิดที่จะทำ
เขาก็ทำนะครับว่าสายสีเท่าที่ผมรู้สายอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น feeder ก็จะเป็น light rail นะครับ
สายหลักก็จะเป็น Heavy Rail เขาก็ทำอยู่ในขณะนี้
แต่ก็ยังมีความเห็นค้านในบางเรื่องเช่นถ้าท่านจะไป ทำให้ขนส่งคนจน
มันไม่ใช่คนจนจริงมันไม่ใช่ช่วยนะครับมันมันจะเตี้ยอุ้มค่อมที่ไปทำรถเมล์เนี่ย
เพราะทั่วโลกเขาต้องยอมรับว่าระบบรางเนี่ยดีที่สุดมันลงทุนหนักจริง
แต่ว่ามันจะถูกสำหรับประชาชนในอนาคต ถ้าทำได้
โจทย์ท่านมัน มัน มันเป็นสเกลใหญ่ของประเทศชาติซึ่งคจรก็ทำอยู่นะครับ
ผมก็เรียนถ้าถามผมก็คงที่ผมต้องตอบสาย บี ที เอส
เพราะว่าตอนนั้นไม่มีรฟม เขาให้ว่าสร้างแล้วให้ยกให้กรุงเทพมหานคร
มันก็เลยกลายเป็นเป็นกรุงเทพมหานครผมกำกับกรุงเทพมหานคร
ก็มาดูเกิดปัญหา ท่านนายกรัฐมนตรีก็ใช้มาตราสี่สิบสี่แก้ปัญหาให้
อย่างที่ผมเรียนทั้งหมดแล้ว โดยความ ที่ต้องการแก้ปัญหาแล้วก็มีความบริสุทธิ์ ไม่มี
ไม่มีอะไรที่จะไปทุจริตผมเรียนได้เต็มปาก
เหลือการเจรจาที่ท่านสงสัยเท่านั้นว่ามันจะเป็นอย่างไร
ที่ที่ท่านได้ท่านสสผู้ทรงเกียรติได้กรุณาให้ข้อคิดเห็นไว้นะครับ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมในกรณีที่จะ ให้รัฐลงทุน
และอุดหนุนให้มากเลยแบกทั้งหมดแทนอย่างเช่นงานโยธาทั้งหมด
บอกเป็นอย่างนี้ มันก็เลยต้องไปออกดังเดียวคือ
มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ยังทำได้ผมคิดว่าถ้ารัฐจะตอนนี้จะซับซิไดให้ก็ช่วย
พอทำตัวรวบแล้วจะช่วยเท่าไหร่ก็ยังทำได้ นะครับผม
ความคิดผมแต่ต้องไปทำเรื่องตัวร่วมให้ให้ออกมา
ว่ามันจะเคลียร์กันยังไงเรารัฐช่วย
แต่ที่รัฐจะไปทำเองทั้งหมดเนี่ย
ผมก็คิดว่าต้องเป็นเรื่องคอจรไปตัดไปไปไปวางแผนมา
ส่วนการว่าจะต้องเอาไปต่างจังหวัดต้องคิดอีกแบบหนึ่ง
ต้องคิดอีกแบบหนึ่งมันจะต้องเริ่มยุ่งอีก นะครับ
เพราะไปเนี่ยจะต้องขาดทุนแน่นอนก็จะต้อง
แต่ว่า จำเป็นแค่ไหนน่าจะเป็นคำตอบ
ที่เขาจำเป็นเนี่ยเพราะกรุงเทพมัน
การจราจรมันมันยากการเดินทางมันยาก มันแพง
ที่เดินรถรถเมย์ได้แล้วบอกสบายเนี่ย
เพราะรัฐอุดหนุนอยู่นะครับเยอะ
กรุงเทพขสมกก็เป็นหนี้เป็นแสนล้านอยู่ขณะนี้เป็นแส
แล้วก็สภาพก็เป็นอย่างที่อย่างท่านทราบ
มีทั้งรถร่วมมีทั้งอะไรมาตรฐานก็จะ ไม่ค่อยจะ
ไม่ค่อยจะดีนักนะครับในขณะนี้
แต่ว่าผมทราบมาว่าทางกระทรวงคมนาคมก็พยายามแก้ไขอยู่
คงเป็นคำตอบโดยรวมๆทั้งหมดของ ของที่ท่านได้กรุณาได้อภิปรายครับ

ก็ให้ประชาชนฟังและตัดสินใจเอง

ครับท่านประธานผมสุรเชษฐ์ประวุฒิก้าวไกลนะฮะ

มันยังมีอีกเรื่องหลายๆอย่างนะซึ่งผมก็รอ

แต่อย่างที่ท่านท่านท่านตอบนะฮะ

ว่าปัญหาค่ารถไฟฟ้าแพงเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่

เงินลงทุนประมาณล้านล้านบาทที่เราลงไปแล้ว
ฉะนั้นปัญหาหลักต้นตอของมันก็คือ

แต่ปัญหานี้คือคุณประยุทธ์เป็นคนก่อมากที่สุดไงครับ

ท่านสร้างรถไฟฟ้ามากนะฮะเพราะ
เพราะพอเราสร้างแบบเกินเกินพอเพียงเนี่ย

ส่วนเรื่องต่างจังหวัดอะไรก็อย่างที่ผมนำเรียนท่าน
ผมเลยออกแบบการบ้านให้ท่านประยุทธ์

คือเติมเติมช่องว่าง

คือพอเป็นผู้บริหารมันมีทรัพยากรอยู่อย่างจำกัด

ก็รอมาท่านประยุทธ์มาตอบคำถามให้ตรงประเด็นนะฮะ